คราวนี้คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมมาดูความแตกต่าง
และข้อเปรียบเทียบของหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของคณะรัฐมนตรี
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับของปรมาจารย์อย่างชื่ออาจารย์มีชัย
เปรียบเทียบกันกับร่างรัฐมนูลก่อนหน้านี้กับลูกศิษย์
ซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์ชั้นต้นอย่างอาจารย์บวรศักดิ์นั้นนะครับ
สองฉบับสองร่างนี้จะมีความเหมือนความแตกต่างคล้ายคลึงกันอย่างไร

หมวดว่าด้วยคณะรัฐมนตรี ร่างรัฐธรรมนูญฉบับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

กำหนดในส่วนที่มาของนายกรัฐมนตรีจะต้องได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองที่มีสสในสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่าร้อยละห้า
และบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นสสหรือไม่ก็ได้
และต้องมีเสียงรับรองให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่ากึ่งหนึ่งของสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในสภา
หากไม่มีผู้ถูกเสนอชื่อได้รับเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ก็ให้นายกรัฐมนตรีคนเดิมรักษาการต่อไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีที่ได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภา
ส่วนวาระการดำรงตำแหน่งของผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นได้คนละไม่เกิน แปด ปี โดยอยู่ในตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ก็ได้
โดยบทบัญญัตินี้ไม่ให้นับย้อนหลังไปถึงคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะประกาศใช้
ส่วนฉบับของนายบวรศักดิ์อุวันโนกำหนดให้ที่มาของนายกรัฐมนตรีมาจากสสหรือไม่ก็ได้
โดยต้องผ่านมติเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภา
และต้องมีมติเห็นชอบให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรก
พร้อมกำหนดเงื่อนเวลาภายใน สิบห้า วัน หลังครบกำหนด สามสิบ วันแล้ว ถ้ายังไม่มีผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนใด
ได้เสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีผลให้สภาผู้แทนราษฎรต้องถูกยุบ
เพื่อจัดการเลือกตั้งทั่วไปใหม่ในทันที
ส่วนวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีฉบับนายบวรศักดิ์ให้เป็นติดต่อกันเกินแปดปีไม่ได้
หมวดว่าด้วยคณะรัฐมนตรี ฉบับนายมีชัยยังกำหนดการตรวจสอบฝ่ายบริหาร ที่สสฝ่ายค้านมีเสียงไม่ถึงหนึ่ง
ใน ห้า ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ให้อำนาจผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร สามารถยื่นขอให้เปิดประชุมรัฐสภานัดพิเศษ
อภิปรายกรณีปัญหาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อแก้ปัญหาร่วมกันของรัฐสภา และคณะรัฐมนตรี
รวมถึงให้สิทธิผู้นำฝ่ายค้านได้อภิปรายเต็มที่เพื่อแก้วิกฤตของประเทศ
ขณะที่ฉบับนายบวรศักดิ์ไม่ได้กำหนดช่องทางดังกล่าวไว้
แต่กำหนดมาตรการให้นายกรัฐมนตรีอาจเสนอขอความไว้วางใจในการบริหารราชการแผ่นดินจากสภาผู้แทนราษฎรได้
และในกรณีที่มติไว้วางใจเสียงน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสสทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาให้อำนาจนายกรัฐมนตรียุบสภาผู้แทนราษฎรได้ข่าวไทยรัฐทีวี